เรามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะ
ตำรวจภูทรเมืองลำปางสนทิกำลังในการที่จะไล่ล่าพลทหารคดียาเสพติด
เพราะว่าพลทหารนายนี้นะฮะหลบหนีออกจากเรือนจำทหารค่ายสุรสักมนตรีนะครับ
แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่คาดว่ายังซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนะฮะนี่มาแล้ว
ขับรถจักรยานยนต์มาในช่วงเช้าคุณประมาณสักหกโมงกว่า
ตามเวลาของกล้องวงจรปิดนะฮะของเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วมันจะเห็นอีกหลายมุมหลายจุด

ค่อยไล่ดูกล้องวงจรปิดไปนะครับในพื้นที่เมืองลำปาง
นี่ก็จะเห็นแล้วขับขี่มาเส้นนี้แล้วเดี๋ยวจะออกถนนใหญ่ด้วยนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองลำปางร่วมกับทหารค่ายสุรสักมนตรีนะฮะ
เร่งติดตามจับกลุ่มพลทหารสุภาวุฒิสุภาแปง
หรือว่าพลทหารขวัญฮะทหารสังกัดรอสิบเจ็ด
เขาต้องโทษคดีจำหน่ายยาเสพติดนะครับ
แล้วก็หลบหนีออกจากเรือนจำภายในค่ายทหารมธบสามสิบสองลำปาง
แล้วก็อย่างที่เห็นในวงจรปิดนะ
เขาหลบหนีไปเมื่อช่วงเช้าวานนี้แต่งกายด้วยเสื้อยืดสีน้ำเงิน
กางเกงขาสั้นผมเกลียนนะครับ
ว่าปีนรั้วค่ายออกมาก่อนไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

สำหรับพลทหารสุภาวุฒิถูกตำรวจสืบสวนภูธรลำปาง
จับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้ขณะล่อซื้อยาบ้าเก้าสิบเมตร
ริมถนนสายลำปางแม่ทะนะครับ
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเขลางนคร
ดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่ง

ก็ต้องนำตัวส่งฟ้องสารทหารค่ายมธบสามสิบ
แล้วก็อยู่ระหว่างถูกขังอยู่ในเรือนจำทหาร

ทางด้านของเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไปซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยนะครับ

ถามว่าเห็นทหารหนีคุกไหม

ก่อนจะพาเจ้าหน้าที่ไปค้นบริเวณบ้านก็ไม่พบนะ

พบว่ารถจักรยานยนต์ของเขาซึ่งเสียบกุญแจทิ้งไว้หายไป
ก็เลยเชื่อว่าถูกพลทหารที่หนีออกมาจากเรือนจำทหารเนี่ย
ขโมยไปแล้วก็ขับหลบหนีนะฮะ
เมื่อตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน

ก็ขี่รถมุ่งหน้าไปทางแยกม่อนพระยาแช่
ขึ้นไปทางหลังอบตพิชัยนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอินทราเซรามิก
ออกมาทางถนนเรียบลำคลองแล้วก็ไปทางถนนสายใหญ่
ถนนสายลำปางแม่เมาะอย่างที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ
อกจากนี้พลฐานรายนี้ยังขับถ่ายไว้ในชักโครกอีกคุณ
อุจจาระทิ้งไว้ในชักโครกของบ้านนี้นะฮะ เขาไม่กดชักโครกด้วย
ไม่กดไม่กดชักโครกด้วย
ว่าคงรีบหนีนะฮะ นอกจากนี้ยังมีการตรวจพบท่อนเหล็ก ค่ะ
อยู่ในห้องน้ำอีกหนึ่งอันซึ่งท่อนเหล็กนี้น่าจะใช้ในการสะดอกโซ่ตรวน
แต่สะดอกไม่ออกก็เลยทิ้งท่อนเหล็กกันไว้นะฮะ

โขกลงเหือ เล็กก็ยังบ่เกิดว่าเป็นเล็กไขเอามาไว้ดีนะ แล้วก็เก็บไว้ ยิงหน้าประตู เพื่อคน
สงสัยเป็นตัวมันนะพอมาเปิดกล้องปุ๊บ สหอกับร้อยเว้นกับพอได้กัน
หมดอะ แม่นเลยก็มาเอารถลุงไปกะ เอารถผมไปนะรถเคียงดีมสีดำเอ็กเซล แล้วก็ จะไปธุระ ผมนึกได้ไอ้ รถ ครับ เนี่ย

ยังขโมยรถจักรยานยนต์ผมไปอีกนะครับ

ว่าพลฐานสุภาวุฒิหนีไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน

แล้วก็ใช้โทรศัพท์ของเพื่อนโทรหาแฟนสาว
เจ้าหน้าที่จัดกำลังไล่ล่าทั้งคืน
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังคงไร้วี่แววนะครับ
เบื้องต้นเชื่อว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ทะนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะทางญาติของพลทหารนายนี้
ที่หลบหนีไปก็วิงวอนหลานตัวเอง
คือยายแหละเนี่ยคุณยายบอกว่าอยากให้หลานมามอบตัว

แล้วเขาฝากถึงด้วยนะเผื่อหลานดูอยู่

น้องขวัญน้องขวัญมามอบมันตัวกับเจ้าหน้าที่เด้อ ตั้ง โทษนักจะเป็นเบาไป แม่เป็นห่วงแม่นะเป็นล้มเป็นตั้งเป็นตั้งนะ คิดถึงพ่อถึงแม่พ่อ แม่น้องมันก็พูดดูว่ามันเครียดนะ ครับ

อยากให้หลานมามอบตัวซะอย่าหลบหนีไปเลยนะครับ

พลทหารที่หลบหนีออกจากคุกทหารรายนี้นะครับ